พาไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับคุณบุ๊คคุณดาว
ช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลสงการ

ที่นี่นะครับแค่เห็นอุโบสถนะครับ

แต่เข้าไปข้างในครับพอเดินเข้าไปปั๊บครับ

นี่ครับนั่นคือหลวงพ่อสบาย ครับ
ประธานของโบสถ์นะครับอุโบสถแห่งนี้นะครับ

ครับ และที่สำคัญที่สุดครับ อุโบสถแห่งนี้ครับ
เป็นอุโบสถของวัดนาโปร่งตำบลท่าสองอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
ภายนอกเป็นแบบขาวข้างในนี่นะฮะ
เป็นไม้สักล้วนครับผม
และมีการแกะสลักรูปพระประจำวันเกิดด้วย
นี่แหละครับผนังโบสถ์ใช้ไม้แกะสลักพระพุทธรูปปางประจำวันเกิด
ขนาดสองคูณสี่เมตรนะครับประดับอยู่โดยรอบ
และยังแกะสลักเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทย
พระแก้วมรกฏพระพุทธชินราชหลวงพ่อเพชรประดับไว้ด้วยเช่นกัน

นี่แหละครับดูความเป็นมาของหลวงพ่อสบายเป็นพระเก่าแก่
ของจังหวัดอุตรดิษฐ์อยู่ที่นี่ครับผมประดิษฐานอยู่ที่นี่นะ
อยากนำไม้สักที่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดมาใช้
และนำมาแกะสลักพระพุทธรูปประดับรอบโบสถ์เพื่อ
ได้เข้ามากราบไหว้ซึมซับกับพุทธศิลป์ที่งดงามครับ
สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถเดินทางไปเข้าชมและกราบไหว้
ตลอดทั้งวันนะครับและที่สำคัญครับช่วงนี้ทุกวันเลยทีเดียว
สิบสามถึงสิบห้า ครับเปิดให้เข้าไปกราบไหว้ขอพร
และมีการลดน้ำลดน้ำสงพระนะครับหลง
และที่สำคัญที่สุดครับภายในอุโบสถนะฮะ
คุณบุ๊คคุณดาวโคมไฟส่องสว่างเป็นกะลามะพร้าว
โอ้โหงามเข้าไปแบบว่านั่งสมาธิอยู่ในนี่
นานสองนานได้เลยทีเดียวอยากมีโอกาสนะครับ ครับ
มีโอกาสไปอุตรดิษฐ์แวะไปที่นี่ครับ

เพราะว่าที่อุตรดิษฐ์นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า

พระอาจารย์นัทธันเจ้าวาดก็เลยบอกว่าอยากให้ไปดู
และที่สำคัญครับช่วงเวลานี้
อุตรดิตถ์นะครับเป็นเมืองแห่งความสุขที่คนไปเที่ยวเยอะเช่นกัน

สงกรานนะก็ต้องไปวัดนะคะหลายวัดก็จัดกิจกรรมนะคะ

นะฮะ ดูชัดนะครับ

ช่วงสงกรานแบบนี้เข้าวัดกันหน่อยนะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลของท่านปีใหม่ไทยนะครับ